ค่ะลุงพลคะวันนี้ที่เข้ามาพบทนายตั้มเนี่ยมาด้วยเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านไลฟ์สด
แล้วก็พาดพิงมาถึงกรณีหนี้สินของผม

ผมก็เลยอยากจะมารักษาสิทธิ
ตรงนี้ไว้ว่าไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีกครับ
ก็เลยอยากจะปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะครับ
ทางทนายก็บอกว่า ถ้าเกิดเป็นการแจ้งความก็จะใช้เวลา
ถ้าเป็นการฟ้องเลยก็จะจะเร็วกว่าก็ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ได้เสียค่าค่าใช้จ่ายอะไรมากมายครับครับ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านหมอปลาเป็นที่ปรึกษา
แล้วก็แนะนำให้มาที่นี่ครับ

เชื่อมั่นในวิธีการทำงานของทนายครับ
ก็รู้สึกว่า ท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านไม่ได้ให้เกียรติอะไรเรานะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรหรือเปล่า
ถึงถึงได้ออกมาไลฟ์สดในในคำพูดแบบนั้นครับ

จริงแล้วถ้าเกิดคนถ้าอยู่ในพื้นที่จริงเขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไร
แต่อันนี้ท่านพูดออกมาเหมือนกับท่านรู้อะไรบางอย่าง
ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่ความจริงสิ่งที่ท่านพูดออกมานะครับ

เราเสียใจไหมครับที่เขามองเราแบบนั้น
ก็เสียใจครับถ้าว่า เป็นผู้ใหญ่ที่มีคนเคารพนับถือแล้วมาพูดอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการ เขาเรียกหมิ่นเกียรติผมอะผมถึงผมจะไม่ใช่คนดังนะครับแต่ก็ แล้วก็มีเกียรติมีศักดิ์
ของเราอยู่ครับ นายนับจากนี้จะเดินหน้ายังไง ก็เดี๋ยววันนี้ให้ทีมงานนะครับร่างฟ้องคือตอนนี้ผมก็ถอดเทปแล้วก็เตรียมหลักฐานไว้เตรียมรอแล้วนะครับแล้วก็

ก็ นี่ก็คือวันที่เขาไลฟ์สดนะครับ เมื่อวันที่ สิบ กันยายนนะครับ
เดี๋ยวจะไปดูว่ามีเพิ่มเติมจากนี้อีกหรือเปล่านะครับ
ที่เคยไลฟ์ที่ผ่านมานะครับว่ามีการพาดพิงพาดพิงของลุงพลไหมนะครับ
การพูดของเขาเนี่ยนะครับไปไปพูดถึงเรื่องหนี้สินหรือว่าหนี้อะไรนะครับ
ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับมันก็เป็นการใส่ความนะครับ
แล้วก็ผมว่าผมมองว่าตรงนี้มันทำให้คุณลุงพลเนี่ยเสียเสียชื่อเสียงนะครับ
คนเขาก็จะมองว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนที่มีหนี้สิน และแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่หรือเปล่านะครับ
ที่ตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนะครับไม่ได้มีใครขอให้ไปช่วยขี้คายคดี
หรือไม่มีอะไรทั้งไม่ว่าจะทางฝ่ายแม่หรือทางฝ่ายลุงพลหรือทางฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ
แต่ว่ากลับนั่งเล่นเฟซอยู่กับบ้านเนี่ยแล้วก็มาบอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับจริงๆเราต้องฟังทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือ พิสูจน์นิติเวชนะครับคุณหมอนะครับคุณหมอเขาบอกว่ายังไงนะครับ
อันนี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของจริงนะครับไม่ใช่ว่าจะไปฟังจากคนที่อะไรก็ไม่รู้มานั่งพูดว่ารู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องนะครับไม่ใช่พระพุทธเจ้าได้รู้ทุกอย่างนะครับก็อย่างนี้นะครับก็ลุงพลก็ตัดสินใจแล้วว่าจะฟ้องนะครับคดีนี้มันเป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับมันมีโทษจำคุกเนี่ยสองปีนะครับปรับ สองแสน บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับถ้าทำหลายครั้งก็มีหลายกระทงนะครับก็ถูกดำเนินคดีไป ป้าก็ให้โอกาสเขานะพูดถึงอะเขาควรได้บทเรียนบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราเป็นชาวบ้านแล้วเราแบบ คือ
ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้เขาจะมาพูดให้เราแบบ ความรู้สึกแล้วก็ หลายๆอย่างนะเขาเขาไม่ควรพูดเพราะเขาก็เรียนสูงกว่าเราตั้งเยอะ เราแค่ชาวบ้านเอง
คือมันมันเกินไปกับบางบางคนแบบเออโทรมาว่าหรืออะไรอย่างนี้เราเราก็ จ้าไปนะแต่ว่าคือคนนี้เขา เขาเกินไปสำหรับความรู้สึกของป้า
ป้าคิดว่าก็ถ้าเนาะก็อยู่ในที่ดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะแบบทำตัวแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย